แต่ว่ายังมีเรื่องดีให้คุณผู้ชมดูอีกเรื่องหนึ่ง

ไปดูผีเสื้อสวยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหงานนี้มันมากันเยอะแยะ

ไปดูกันหน่อยค่ะว่าผีเสื้อนั้นจะอลังการงาน

ผีเสื้อตัวน้อย เธอมากับแสงสี

สวย เออ เทศกาลดูผีเสื้อปางสีดา ผีเสื้อราตรี
ที่จังหวัดสาแก้วนะคะขออภัยนะคะ
อุทยานแห่งชาติปางศรีดาอำเภอเมือง

ก็เป็นประธานในพิธีมาเปิดงาน

รวมไปถึงงานนี้พลาดไม่ได้เลย
ต้องไปดูผีเสื้อปางศรีดา
ที่โบยบินมาอวดโฉมกันมากมาย

แต่ละจุดก็เป็นที่นิยมมาถ่ายรูป
มาชมมาดูกันใกล้นะคะ

น้ำตกปางศรีดาบริเวณโป่งผีเสื้อ

ทำให้ผีเสื้อมันมาเยอะ

แต่ละวันด้วยนะคะ ใครที่อยากจะไปสัมผัส ครับ
ความงามของธรรมชาติแบบนี้แล้ว
ก็ติดต่อไปได้

ปางศรีดาอำเภอเมืองจังหวัดสาแก้ว

เข้าไปได้เมื่อไหร่ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร

ดูแต่ตาถ่ายรูปได้

ไม่ได้นะไม่ทันหรอกคุณผีเสื้อ

เราเราก็ดูความสวยงามของธรรมชาติสร้างขึ้นมากันไปเนาะ
ผีเสื้อนี่ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่มีหลากหลายสายพันธุ
มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป
ก็ถือว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแหละมีความหลากหลายมาก